สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่หลายพื้นที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนัก

จากการตรวจสอบเราพบว่าสุดสัปดาห์นี้
ฝนเริ่มลดลงคุณผู้ชมเหลือราว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
เนื่องจากปัจจัยต่างนะคะที่หอบนำฝนเข้ามาตกในประเทศไทยเนี่ย
มีกำลังอ่อนลงเพราะฉะนั้นในระยะนี้แหละคุณผู้ชม
เป็นโอกาสทองถ้าพื้นที่ไหนมีน้ำท่วมเนี่ย
ต้องเร่งระบายน้ำออกค่ะก่อนที่ในสัปดาห์หน้าในช่วงกลางสัปดาห์
ทำให้ประเทศไทยมีโอกาสฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะได้ประกาศเตือนพื้นที่

ได้แก่ เจ็ด เขต สิบเอ็ด ชุมชนค่ะคุณผู้ชม
เขตดุสิตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลม
ยานนาวาบางกอกน้อยและคลองสานค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะรู้ว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อย่าลืมรีบยกของขึ้นที่สูงนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคมค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเกิดทอนาโดนอกชายฝั่งท้องฟ้ามืดครึ้มคุณผู้ชม
หลังจากนั้นทอโดลูกนี้นะคะได้เคลื่อนตัวเข้าทำลายบ้านเรือนของประชาชนค่ะ
ซึ่งทอนาโดลักษณะนี้นะคะปัจจัยสำคัญก็คือน้ำ
พอพัดขึ้นฝั่งเนี่ยก็จะสลายตัวไปตามธรรมชาติค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ